แท็กซี่อีกสักเรื่องคุณผู้ชมค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นเรื่องที่มีปัญหากันระหว่างรถเมล์กับแท็กซี่คุณผู้ชมคะ
แท็กซี่จงใจเบรกให้รถเมย์ชนท้ายก็เลยทำให้กระเป๋ารถเมย์ซึ่งอยู่ท้ายรถนะคะ
เสียหลักกระเด็นไปจนถึงคอนโซลหน้ารถเลยทีเดียว โอ้โห
นะคะแล้วก็เลยทำให้ตรงนี้ต้องลงมาเคลียร์กันแต่ว่าดูเหมือนว่าจะเคลียร์กัน

พี่มีกล้องหน้ารถปะ โอเค มีค่ะ ตรงนี้

ค่ะ ดูเหมือนว่ายังอารมณ์ร้อนยิ่งเคลียร์ยิ่งร้อนอืม
เหตุการณ์นี้คนที่ถ่ายคลิปก็คือผู้โดยสารรถเมย์
ซึ่งก็มีกันหลายคนก็เห็นเหตุการณ์นี้นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนบนถนนผนโยธินขาออกค่ะ
แถวบริษัทเซ็นทาโก้คลองหลวงปฐุมธานี
ซี่เขียวเหลืองทะเบียนกรุงเทพมหานครคันนี้นะคะ
คือถ้าดูจากพยานหลักฐานเขาบอกว่าจงใจเบรกให้รถเมย์ชนท้าย
ซึ่งทำให้กระเป๋ารถเมย์เสียหลักล้มศีรษะฟาด

ทีมข่าวตรวจสอบไปที่อู่รถเมย์ปอสายสามเก้าค่ะ
ทราบว่า พนักงาน ขับรถเมย์กับ พนักงานเก็บค่าโดยสาร Nó đã คุณครูขึ้นมึงหรือไงหมิ่นประมาทแล้วเนี่ย

รถเมย์ตอนที่เบรกกระทันหันเนี่ยทำให้กระเป๋ารถ

เซธลามาถึงหน้ารถแล้วล้มล้มลง หน้าฟาดกับคอนโซลครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าดูจากกล้องหน้ารถเมย์แล้วก็พบว่า
ตรงจุดเกิดเหตุเป็นทางแยกก้างปลาก่อนถึงบริษัทขนส่งตรงรังสิต
รถแท็กซี่คู่กรณีขับมาจากเลนซ้ายสุด
รถเมย์ขับตามหลังในเลนขวา
พอถึงทางแยกแท็กซี่ก็เบี่ยงขวา
พอดีกับที่รถบัตรมาทางตรงก็เปิดไฟกระพริบส่งสัญญาณ

แต่ว่าแท็กซี่เข้าใจว่ารถเมย์เปิดไฟใส่รถเขา

รถเมย์เนี่ยเบรกทันนะคะแต่ว่ามันเสียจังหวะฮะ
ทำแบบนี้สามรอบจนครั้งที่สามแท็กซี่จอดรถขวางหน้าเลยค่ะ
รถเบรกไม่ทันก็เลยชนท้ายแล้วก็เป็นอย่างที่เห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เรื่องนี้สุดท้ายไปจบที่โรงพักคลองหลวงค่ะ
ตำรวจดูจากกล้องหน้ารถแล้วก็เห็นชัดเลยว่าแท็กซี่

ปวดศีรษะมากยังมาทำงานไม่ได้ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่าโชคดีที่ทั้งกล้องหน้ารถ
แล้วก็คลิปที่ผู้โดยสารถ่ายไว้ก็เป็นหลักฐาน ชั้นดีเลยนะคะ
เรื่องก็เลยจบลงได้ค่ะ อืม